คุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวดีค่ะ

เพราะว่าหนึ่งร่างที่จากไปแต่ต่อลมหายใจให้อีกแปดชีวิต
เรื่องของการบริจาคอวัยวะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูภาพนี้ก่อน
ภาพที่จะให้เห็นต่อไปนี้เนี่ยเป็นภาพทีมแพทย์ของโรงพยาบาลที่ราชบุรีค่ะ
คือไหว้แล้วก็ขอบคุณไหว้แล้วก็ขอบคุณศพเลยเนี่ยนะคะ
บอกว่าเนี่ย นี่คือนี่คือคนที่ตัดสินใจบริจาคร่างกายแล้วก็อวัยวะ
เพื่อที่จะช่วยชีวิตอีกแปดชีวิตให้ได้มีลมหายใจต่อค่ะ
นี่คือนายอาชิระกัญญาเป็นชาวสมุทรสงครามอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ก็บริจาคอวัยวะบริจาคร่างกายและช่วยชีวิตผู้อื่นได้
ก่อนหน้านี้ตัวของนายอาชิระประสบอุบัติเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วอาการหนักอะค่ะ
พอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ย
คุณหมอบอกว่าอาการสาหัสเลยแล้วก็มีภาวะสมองตายด้วย
ทีนี้ทางฝั่งคุณหมอก็ปรึกษากับครอบครัวของคุณอาชิระนี่แหละ
บอกว่าจะขอบริจาคอวัยวะได้ไหม
แล้วเดิมทีเนี่ยตัวคุณอาชิระเองก็มีความตั้งใจ
ที่จะบริจาคอวัยวะแล้วก็ร่างกายอยู่แล้วนะคะ
ครอบครัวก็เลยตัดสินใจค่ะบริจาคดวงตา
เนื้อเยื่อผิวหนังแล้วก็กระดูก
เพื่อนำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยคนอื่น
นี่แหละค่ะที่บอกว่าเป็นเรื่องราวดี

ถือว่าเป็นการสร้างกุศลครั้งสุดท้าย

คุณพ่อเฉลิมและคุณแม่สมพร

ที่ร่างกายของลูกเนี่ย

ลูกผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น

ยกร่างของนายอาชิระเนี่ยให้เป็นอาจารย์ใหญ่
ให้กับนักศึกษาแพทย์ได้เรียนรู้

ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าได้ส่งร่างกลับมาให้ครอบครัวได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามศาสนาที่วัดใหม่บางปืนนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ทีนี้เจ้าอาวาสแล้วก็ชาวบ้านก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วครอบครัวของนายอาชิระเนี่ย

คุณพ่อบอกด้วยนะบอกว่าตอนที่ตั้งสวดศพเนี่ย
รู้เลยนะว่าลูกชายกลับมาที่บ้าน
เพราะว่าได้ยินเสียงคือมอเตอร์ไซค์ของลูกน่ะ
ได้ยินเสียงเป็นตบเบาะมีเสียงมาตบเบาะแบบนี้

แม่บอกว่านี่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วได้ยินเสียงนะลูกเหมือนกับแบบเดินขึ้นมาบนเตียงนอน
พ่อแม่บอกว่าไม่กลัวหรอกดีใจที่ลูกมาหา

นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศห้องนอนของลูกชายนะคะ ครับ
ส่วนพิธีชา ปนกิจเนี่ยจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะอืม

ผมขออนุญาตอ่านนะฮะคุณสมบัติของผู้บริจาคอวัยวะ
ที่จะมีรายละเอียดเจ็ดข้อผมจะอ่านเร็วนะครับ

ปราศจากโรคติดเชื้อและโรคมะเร็ง
ไม่เป็นโรคเรื้อรังพวกเบาหวานหัวใจ
ไตความดันสูงโรคตับไม่ติดสุรา
ห้า อวัยวะที่บริจาคต้องทำงานได้ดี

ไวรัสเอสและที่สำคัญข้อเจ็ด
ควรแจ้งการบริจาคอวัยวะให้บุคคลในครอบครัวหรือญาติได้รับทราบด้วย